จำข่าวนี้ได้ไหมที่บอกว่ามีดาราสาวไต้หวัน เข้ามาเที่ยวฉลองที่ประเทศไทย
แล้วปรากฏว่าไปเจอด่านแล้วก็บอกว่าตำรวจไทยเนี่ยไถเงินนะฮะ
เนื่องจากว่าพกบุหรี่ไฟฟ้าพาสปอร์ตก็ไม่เอาติดตัวมา
ตอนนั้นจำนวนเงินคืออยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
คุณผู้ชมครับล่าสุดวันนี้ครับสารพิพากษาจำคุกห้าปีนะครับ
ตำรวจสี่นายจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
คือเขาฟ้องตำรวจหก นายนะ ค รับแต่ ว่า มีสี่ นาย ที่ ศาลนั้นพิพากษาจำ คุกครับ And my name is Charlene. I hope everything well.
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับ
นัดอ่านคำพิพากษาคดีที่ทางอายการนั้นยื่นฟ้องตำรวจหกนายครับ

คืนวันที่ห้ามกราคมปีนี้ก็คือช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ซึ่งทางกลุ่มจำเลยนั้นตั้งจุดตรวจบริเวณหน้าสถานทูตจีน
ก็คืออยู่ตรงแถวถนนรัชดานะใช่ไหมครับ
และตรวจพบกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติประกอบไปด้วยทางคุณอันหยูฉิง
ซึ่งเป็นดาราสาวไต้หวันและเพื่อนมีบุหรี่ไฟฟ้าในครอบครองสามอัน
เป็นสินค้าต้องห้ามนำเข้าประเทศไทย อีกทั้งไม่สามารถแสดงหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตได้นะครับ
โดยพบว่าจำเลยทั้งหกครับร่วมกันเรียกรับหรือยอมที่จะรับทรัพย์สินเป็นเงินสด สองหมื่นเจ็ดพัน บาทจากนายปอ
ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มนักท่องเที่ยวเพื่อไม่ให้ถูกดำเนินคดีครับ
ทั้งการครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าและไม่พกพาสปอร์ต
อัยการก็เลยยื่นฟ้องนะครับขอให้ศาลนั้นพิพากษาลงโทษจำเลยทั้งหก
สารพิเคราะห์นะครับบอกว่าการกระทำของจำเลยที่หนึ่งถึงสี่ครับ
มีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์โดยมิชอบ
จำเลยที่ห้าครับไม่มีหลักฐานบ่งชี้ว่ามีส่วนร่วมใกล้ชิดในการกระทำผิด
ส่วนจำเลยที่หกพบว่าพยานหลักฐานที่ปรากฏไม่พอฟังว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิด
ศาลก็เลยพิพากษานะครับคุณผู้ชมจำเลยที่หนึ่งถึงสี่มีความผิดนะครับในกฎหมายหลายบทครับ
ให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุดนะครับ
ลงโทษจำคุกคนละห้าปียกฟ้องจำเลยที่ห้าและจำเลยที่หกนะครับ
สั่งริบเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทที่จำเลยที่ หนึ่งถึงสี่ นั้นเรียกรับให้ตกเป็นของแผ่นดินครับ
สำหรับ กรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับ คุณชูวิทย์นะ นะครับมีส่วนร่วมในการพาตัวทางชายชาวสิงคโปร์นะฮะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มนักท่องเที่ยวมาเปิดตัวโดยยืนยันว่าเป็นผู้ที่จ่ายเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทให้ตำรวจนะครับ
หลังจาก ถูกข่มขู่ที่ บริเวณจุดตรวจนะฮะซึ่งเป็นพยานคนสำคัญมากๆนะครับค่ะ อืมค่ะ
เพิ่มน้ำหนักให้กับคดีนี้จนนำมาสู่คำพิพากษาในวันนี้
ไหนขึ้นภาพคุณชูวิทย์ขึ้นมาก็นึกถึงข่าวเมื่อวานที่เราอ่านเนาะ
ว่าไปรักษาโรคมะเร็งระยะสุดท้ายใช่ไหมครับที่ต่างประเทศที่ประเทศสกอตแลนด์นะ
ครับ ค่ะอ่าก็นี่แหละค่ะจำคุกห้าปีตำรวจสี่นายนะคะคำ พิพากษาที่ออกมาค่ะ ครับ